หายออกไปจากศาลค่ะหลายคนนะคะตั้งข้อสังเกต
ว่าเป็นฝีมือของเจ้ามือหวยหรือเปล่าเพราะว่ามีคนมาขอเลข
เจ้ามือหวยโกรธหรือเปล่าแล้วมาเอาไป

ค่ะ นางคำป้อจุนทาอายุห้าสิบแปดปีคนเฝ้าศาลเขาเล่าให้ฟังว่าช่วงสายวานเนี้ย
มีรถเก๋งสีขาวมาจอด
แล้วก็ผู้ชายสองหญิงสามเข้ามาในศาล
เห็นมากราบไหว้แล้วก็ลักษณะทำพิธี
แต่ละคนมาห้าคนแบ่งไปอยู่คนละมุมก็ทำพิธีอยู่นาน
จนกระทั่งเห็นผู้ชายเนี่ยเดินอุ้มเจ้าพ่อรูปหล่อเจ้าพ่อพ่อวอองค์เล็กเนี่ย
ลงมาทางบันไดอยู่ข้างบันไดแล้วก็เห็นไม่ได้ไปไหนนะ
อุ้มลงมาเฉยอยู่ข้างบันไดเนี่ย แล้วก็ไม่ได้สังเกตว่าหลังทำพิธีเสร็จเรียบร้อยนี้
เขาเอาขึ้นรถไปด้วยหรือเปล่ามารู้อีกทีคือเดินขึ้นไปบนศาล
แล้วเอ้า รูปหล่อเจ้าพ่อพะวอหายไปสิ่งที่อยู่ที่เดิมคือส้มกับเมล็ดน้ำมันตับปลา
วางไว้ดูต่างหน้าแบบนี้เขาก็ตกใจค่ะไปรีบไปบอกคนอื่นอื่นนะคะ
แล้วก็ให้ไปดูกล้องวงจรปิดดูซิว่าใครเอาไป
ชาวบ้านหลายคนสงสัยว่าอาจจะเป็นพวกเจ้ามือหวยหรือเปล่า
เพราะว่างวดที่แล้วมีคนมากราบไหว้ขอโชคขอลาบจากเจ้าพ่อพ่อวอ
แล้วถูกกันเยอะเลยเจ้ามือหวยอาจจะโกรธ
ก็เลยมาเอาหลวงพ่อไปมาเอาเจ้าพ่อไปแต่อีกไม่นาน
คนลักไปจะต้องเอามาคืนชาวบ้านบอกแบบนี้เพราะเจ้าพ่อพ่อวอท่านศักดิ์สิทธิ์
ใครทำอะไรไม่ได้หรอกเดี๋ยวต้องเจอดีต้องเอามาคืนแน่
ตอนนี้ต้องรอการตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะแล้วก็มีการแจ้งความไว้เรียบร้อยแล้ว
อย่างไรก็ตามเขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์จริงศักดิ์สิทธิ์แบบไหน
เพราะก่อนหน้านี้เคยมีการสู้รบกันระหว่างทหารพม่ากับทหารกะเหลี่ยง
เขารบกันนะแต่กระสุนเนี่ยมาตกอยู่ฝั่งไทย
จุดนี้เลยจุดสารเนี่ยแล้วเขาบอกว่าใครที่เข้าไปอยู่ใกล้ใกล้ศาล
กระสุนที่มันตกลงมาไม่มีระเบิดสักลูกเลย เอ อ๋อเหรอ
ชาวบ้านปลอดภัยเชื่อว่านี่แหละอำนาจของเจ้าพ่อพะวอคุ้มครอง